Wow. Yeah. ผู้ชายในฝัน
จนได้รู้ว่าหนุ่มอัดน่ะเป็นหนุ่มร็อกสายมุ้งมิ้ง อุ๊ย น่ารักอะ
วันเนี้ยสองแม่บ้านเลยขอส่งความฟินเพิ่มไปอีกหนึ่ง step
ไปดูกันค่ะว่าหนุ่มร็อกคนนี้มีอะไรดีๆซ่อนอยู่อีกบ้าง
กลับเข้าสู่ช่วงผู้ชายในฝันกันนะคะ
วันนี้นะคะเรายังอยู่กับพี่หนวดคนเดิม
น่ารั กหายเขินพวกเรายัง

บิดซะจนแบบว่าบิดไปหมดแล้วเนี่ยรวมกันไปก้อนเดียวแล้วเนี่ย
แล้วแฟนคลับเยอะขนาดเนี้ยแฟนตัวจริงห่วงไหม
ไม่ไม่ห่วงหรอกผมว่านะ มีไหมมีบ้างไหมเออเออแล้วจริงๆเอาจริงๆเอาจริงๆ ก็

แล้วเวลาไป เล่นเพลงตามแบบสถานที่กลางคืนเงี้ย ใช่ใช่

เขาห่วงไหมเขาต้องมีตามไปบ้างไหม

ใช่ ใช่ ห่วงเขา ไหมล่ะครับ เขาไม่ ห่วงเราแต่เราห่วงเขาไหม เวลาเขาเล่นบทบาทอะไรที่แบบว่า love ซง love scene อะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ดูครับ ก็ไม่ดู แต่ไม่ห่วง ไม่

ผมไม่ดู งั้นถ้าถามถามถามเมื่อวานเราถามค้างไว้ใช่ไหม อ๋อ เอ็ม วี ทำไม ยัง ไง เอ็ม วี ใช่ ไหมอยาก รู้ ว่า รู้จักกันมาก่อนหน้านั้น หรือว่าไป spark กันตอนไหนอะไรยังไง ทำไมถึง มาถ่าย เอ็มวี ด้วยกัน ครับ ใช่ไปเจอได้ยัง ไง อืม ก็คือรู้จัก
ก่อนหน้านั้นครับ ด้วยด้วยตอนนั้น อ่า
ผมก็ไปเล่นคอนเสิร์ตนี่แหละที่นั่น แล้วไปจีบเขายังไงจมูกบานใส่ จมูกบานใส่เขาไหม กระเป๋าก็คือคือตอนแรก

เข้ามา เขามาขอถ่ายรูปอย่างเงี้ย ครับ แล้วก็ ก็ด้วยความขอถ่ายรูปเรา เขาเป็นแฟนคลับ เรา เขาเป็นแฟนคลับ เรา

แต่เขาเขาเขาเป็นคนแบบ พี่พี่อ๋อมก็น่าจะเคยเจอใช่ไหม เขา ก็จะเป็นคน อ่า อ่าเคย เจอเคยร่วมงาน กัน เด็กๆน่ารักน่ารั
ก็เลยมา เจออีก อย่า ตะกุกตะกักอะสารที่เคารพ เออก็คือเจอ มันก็แล้วก็แล้วบังเอิญก็คือผมก็ไปเล่นอีกทีหนึ่งก็คือไปเจอครั้งที่สองอีกทีหนึ่ง แล้ว ปุ๊บทีนี้ เราไปขอถ่ายรูป อ่า อ๋อแล้วคราว นี้ไงทำไม ถึงปิ๊ง ก็เขาก็ดูน่ารักดีเนาะแล้วก็เป็น คนตลกตลกแล้วแล้วด้วยความ

เหมือนเหมือนอย่างที่บอกเพื่อนเริ่มรู้แล้วเฮ้ย เฮ้ย เออ เพราะว่าจมูก บาน เอ้ยหยิบน้ำหยิบน้ำ เอี้ยวไป ไปม อ่า อ่าอะไรเงี้ย

ใช่ไหมคะ จริงๆแล้วไม่ใช่เลยค่ะ เป็นคนแบบเป็น เป็นเป็นผู้ชายใสๆแบ๊วๆคนหนึ่งเลยอะค่ะ
ถ้าเปรียบพี่อัดถ้าเปรียบพี่อัดเป็นแมวพันธุ์เปอร์เซียด้วยคะ
คือจะเขาจะมีความ อุ้ยอ้ายอุ้ยอ้ายนิดๆแล้วก็ ขี้อ้อนอย่างเงี้ยค่ะ
ก็น่ารักเสน่ห์ของเขาอยู่ที่ความคิด
เพราะพี่ใหญ่เป็นคนมีความคิด ความคิดของเขาทำให้เขายิ่งดูเท่ค่ะ
เนี่ยเป็นคนที่ positive ที่สุดตั้งแต่เคยเจอมา
บางทีปรางรู้จักคนดีๆเยอะแยะมากมาย แต่ว่าพี่หยาดเป็นคนที่ positive มากๆ
เป็นคนใจเย็นมาก ไม่เคยโกรธ วันหนึ่งเคยเคยแบบขัดไม่อย่าเรียกว่าทะเลาะไม่ทะเลาะ
ขัดกันนะคะพี่อัดก็จะแบบ ใช้เหตุผลมาแย้งกันตลอด
ขอให้ผู้ชายคนนี้เป็นแบบนี้ตลอดไปค่ะ

ค่ะ โอ๊ยแต่งไปเลยแต่งเลยแต่งเลยแต่งเลย
ได้เลยนะว่าสองคนนี้ถ้าอยู่ด้วยกันนี่คือเราต้องหลบอะ
มันคงมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งกันตลอดแน่ๆเลย
วอะแล้วน้องเขาก็ดูเหมือนกันเลยอะแบบเขินอะ เออ อัดก็ดูอินมาก อะไรมันจะอินกับความรักขนาดนั้นคะมะ มะดูอินมาก คือเราคุยกับเนี่ยเรารู้เลยว่าแอปอยู่
จริง เก็บความอินไว้ข้างใน แต่พอเห็นมะ มันเก็บไว้ไม่อยู่จริงๆ
มือนางเห็นไหม นางก็เขินมา เออ อยู่กันสองคนนี่เขินกันยังไงเดทแรกคะ
เฮ้ยแต่เขาเหมือนแมวเปอร์เซียเหมือนกันเนาะ ที่เขาบอกดูอะครับ
คือแสดงว่าขี้อ้อน มาก ขี้ อ้อน ก็ ก็ประมาณนั้น นี่ยังไม่หมดเพียงแค่นี้

คือคุณแม่อ้อยอ๋อมีหรืออ่ะ
อ้อย ใช่ ไปฟังดี กว่าคุณ แม่อ้อยเมาอะไรคะ อ๋อ มีครับ โอ้ โอ้ มา ค่ะ ค่ะ
ปกติพี่อาจเป็นคนเรียบร้อยนะคะ

เขาเป็นคนที่แบบไม่ไม่เรื่องมากไม่
อะไรก็ได้จะตามใจแม่มากกว่า
เวลาจะไปทานข้าวหรือทานอะไรจะตามใจแม่ค่ะ

แต่ก็จะมีผู้หญิงมาชอบเขาเยอะมากกว่า
แต่เขาจะเป็นคนที่แบบใจอ่อนนิดนึงอะไรอย่างนี้
พี่อัดเขาจะชอบผู้หญิงขี้เล่นนะคะ

เหมือนเล่นกับเขาเอาใจเขาอะไรอย่างนี้

เหมือนอารมณ์ดีไม่ไม่เครียดอย่างนี้ค่ะ
เขาจะเป็นคนที่ทำงานจริงจังนะคะ

เหมือนเขามุ่งมั่นที่จะทำอะไรแล้วก็ต้องทำให้ได้

คือคือต้องให้สำเร็จอะค่ะไม่งั้นเขาก็จะไม่ทำ
เป็นคนดีนะคือว่ามีเป้าหมายในชีวิต
คือต้องทำอะไรแล้วต้องสำเร็จไม่งั้นไม่ทำ

แต่ว่ามีบอกว่า ไม่เจ้า

ปลายตั้งแต่มัธยมเลย มีรุ่นน้อง มาชอบเยอะไหม ก็
ก็มีบ้างอะครับ ด้วยด้วยด้วยความอาจจะด้วยที่ผม อืม อะไรอย่างงี้
เล่นดนตรีด้วยตอนนั้นแล้ว ก็เป็นนักกีฬาโรงเรียน อ่า
อะไรเงี้ยมันก็ผมว่าก็น่าจะเป็นเรื่องปกติ

คุณ แม่บอกว่าชอบผู้หญิงขี้เล่น ไว้เป็นแมวเล่นกันสองตัวอย่างเงี้ยเหรอ ครับ ก็ด้วยด้วยด้วยบางทีแบบว่า บางทีด้วยปกติบาง

ชอบแบบว่าเขาเรียกว่าชอบผู้หญิงอารมณ์ดี เออคือไม่ชอบให้มา อ่าใช่
แบบว่าเครียดหรืออะไรอย่างงี้ ถ้าแบบอยู่ด้วยแล้วเรา happy มีความ ใช่ครับ
แหละใช่เลย ใช่ ไอ้ที่หน้า
ผมแต่งตัวอะไรแบบนี้มันเป็นแค่ลวงลวงไว้ใช่ไหม
ความแบบว่าความดูแบบว่าแบด แบดเป็นคน

ลวงใช่ไหมแต่พอเข้ามาแล้วแบบว่า
นี่มันแมวเปอร์เซียนี่อะไร เออมุ้งมิ้ง
มุ้งมิ้งน่ารักมากเลยค่ะ

เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เราต้องกลับมาล้วงลึกกันต่อ
ถูกต้องแบบยาวด้วยวันพรุ่งนี้

เข้าไปร่วมเล่นเกมนะคะ แล้วก็ตามใน ไอ จี ได้เลยจ้า
ค่ะวันนี้เราต้องสามคนลาไปก่อนนะคะ